แต่ทีนี้มาดูสามปแห่งบุรพาพยักษ์กันหน่อย
พี่คิดว่าเขายังรักกันดีไหม
เขารักกันมาตั้งแต่เป็นทหารเล็ก
จนกระทั่งวันนี้เป็นระดับผู้นำประเทศ

คือหลายคนมองเป็นผลพวงจากคดี

งานนี้ต้องมีแตก เออนี่
เมื่อวานเขาออกมาสยบข่าวลือแล้วนะคะ

หน้าหนึ่งค่ะยังรักกันดีนะคะ
เมื่อวานนี้บิ๊กตูโอ้โหกอด

นึกถึงเพลงนี้มือนี่อย่าให้ใครมาจับ

อยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ
ท่านนายกมาส่งลุงป้อม ขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ
นี่ค่ะ ถามอะไรดูสายตาด้วย

คือจริงเนี่ยเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
พี่ใหญ่พลเอกประวิทย์เนี่ย

แต่ว่าลุงตู่ก็คือบิ๊กตู่

ท่านปฏิบัติภารกิจที่ทำเนียบตั้งแต่ช่วงเช้า

ซึ่งลุงป้อมเนี่ยจะต้องอยู่ที่

แต่ปรากฏว่าเฮ้ยช่วงบ่าย

ไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลซึ่งคาดกันว่า
จริงแล้วเอ๊ะลึกแล้วต้องการให้สังคม

ไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลสื่อก็พยายามไปถาม
เยอะเลยนะคะเอ๊ะยังงอน

เลขาพักไหมอาจารย์แหม่ม

รันยิกไหมไม่ตอบสักคำถามเลยนะ

งอนไหม งอนลุงตู่ไหม

ใครงอน ใครงอนแปลว่าไม่งอน
พี่ตีความได้แบบนั้นใช่ไหม เออ เออ

นี่ค่ะนี่เมื่อวานนี้พอเห็นคลิปนี้นะ

เชี่ยวกรากทางด้านการเมืองเลย
ผู้ช่ำชองนะคือคนที่มีประสบการณ์ทางด้านการเมือง

ปลอม คำเดียวสั้น
ปลอมมากแม่ อันนี้ภาษาวัยรุ่นคุยกัน คืออย่าง ใช่ปลอมมากแม่

ไม่ว่าจะเป็นภาพเดินมาทักทายเมื่อกี้
ตอนก่อนประชุมหรือว่าเดินไปส่งที่รถเนี่ย

ผมมองแบบนักการเอ้ยมองแบบนักข่าวการเมืองอะผม

ออใช่ นะคะนี่นี่นี่ เออเออ

ตอนแรกเนี่ยตั้งแต่เช้าพยายามหลบไม่ตอบเรื่องการเมืองนะคะ

ลุงตู่บอกว่าก็ไม่จำเป็นต้องเคลียร์
ใจกันเห็นหน้ามองตาก็รู้ใจ

และการยืนยันไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นในการทำงาน
ขอให้การดำเนินการใดก็ตามเป็นไป
ตามเรื่องของกติกาและระบอบประชาธิปไตย
ซึ่งผมเองก็ทำตามอำนาจหน้าที่ของผม
เพราะฉะนั้นยืนยันสั้นไม่มีวันที่เราจะไม่เข้าใจกันค่ะ

เห็นหน้าก็รู้ใจใช่ไหมต่างคนต่างรู้ใจซึ่งกันและกันนะ
ยืนยันไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นในการทำงาน
ก็ขอให้การอะไรก็ตาม
ขอให้เป็นเรื่องของกติกาของระบอบประชาธิปไตยของเราก็แล้วกัน
ได้ผมก็ทำของผม นะซึ่ง ซึ่งไม่มีวันที่จะไม่เข้าใจกัน
ไม่มีวันที่จะไม่เข้าใจกันแล้วลึกเป็นยังไงก็นั่นแหละค่ะ
คือเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมนอกจากความชื่นมื้นของสามปอแล้ว
เมื่อวานยังเป็นวันเกิดของคุณอนุทินชาญวิรากูลด้วยนะคะ

นายกมอบของขวัญด้วยนี่เป็นอะไรคะ
เป็นโหลแก้วแบบนี้ข้างในเป็นพืชตระกูลมอสนะคะ
ก็มีม้าสามตัววัวสามตัวแกะสามตัวรวมทั้งหมดเก้าตัว
ม้าแสดงถึงสัญลักษณ์ปีเกิดของคุณอนุทินก็คือปีมะเมีย
แล้วก็ความเชื่อว่าไม้เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาร
ขยันรวดเร็วมีความดื้อดึงพยศแต่แฝงด้วยพละกำลัง
แต่การตีความบางคนก็บอกว่าเอ๊ะให้ขวดโหลแบบนี้
ไม้อยู่ข้างในแปลว่าให้อยู่ในที่ที่ของคุณใช่ไหม
โอ้โหนี่คนตีความนี่สุดจริง

ทั้งลุงป้อมทั้งหมอหนูอนุทินชาญวิรากูลเลย
เพราะฉะนั้นเหนียวแน่นแน่นอนสำหรับรัฐบาลนี้นะฮะ